สายตรวจนะครับขี่รถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ยไล่ติดตาม
อีกรอบนึงแล้วพอกลับมาตรงนี้เนี่ยแล้วก็ขับมุ่งไป
ออกไปทางหน้าถนนเนี่ย ไปเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
ไปถึงด่านตรวจตรงนั้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับนี่พอผ่าน
ถนนมานี่นะฮะ ไปถึงด่านตรวจเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ นี่เจ้าหน้า
พี่เนี่ยขี่จักรยานยนต์กะจะไปดักหน้ากลับรถหนี
นี่ ตำรวจนายหนึ่งกระโดดลงจากรถวิ่งไล่ตามยิงใส่
เพื่อสกัด ก็ไม่ทันนะฮะ ยังขับหนีไปต่อนี่สายตรวจ ค่ะ
นายนี้ก็ไปต่อ กระโดดขึ้นรถแล้วก็ขี่ตามไปต่อนะครับ
สุดท้ายเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคือจักรยานยนต์ของตำรวจสายตรวจ
ที่ท่านเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย ไปตกสะพานต่างระดับพระประโทนบ้านแพ้วนะฮะ
แล้วความสูงเนี่ยสามสิบกว่าเมตรคุณเขียนมาสอน
โอ้โหทำให้ดาบตำรวจ ทวีทรัพย์ วานิชชาติท่านเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนตำรวจที่มาด้วยกันอีกนายนึงเนี่ยสิบตำรวจรีทศพรสุสรรกุลธรได้รับบาดเจ็บฮะ
เป็นตำรวจของสพเมืองนครปฐมนะฮะ จักรยานยนต์ของตำรวจที่ตกลงมาก็โอ้โห
เราต้องเสียตำรวจไปหนึ่งนายนะครับเสียชีวิตนะครับอีกนายหนึ่งบาดเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวน ก็ไล่ติดตามรถเก๋งของแก๊งค้ายาบ้าคันนี้จนทันนะฮะ
ไปจับกลุ่มตัวนายสมบัติทรัพย์สิริอายุยี่สิบหกปี
คือกว่าจะจับได้เนี่ยไปอีกวันหนึ่ง นี่ ตรงกลางหมวกกันน็อกเนี่ยฮะถูกจับใส่กุญแจมือไพร่หลังเนี่ย
นายสมบัติทรัพย์สิริอายุยี่สิบหกปีนะครับไปจับได้ที่บ้านพักที่อำเภอดำเนินสะดวก
จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็รถยนต์ที่ใช้ขับหลบหนีตำรวจนะครับ
นิสสันสีบรอนทองนะครับยาบ้าอีกสี่สิบหกเม็ดเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง
คือความจริงแล้วเนี่ยเขามากันสองคนนะ ยังต้องตามอีกคนนึงนะฮะ
อีกคนนึงเนี่ยยังหลบหนีอยู่เดี๋ยวต้องไปไล่ตามต่อนะครับ
วันนี้ตำรวจแถลงนะครับบอกว่านายสมบัติเนี่ยบอกว่าขับรถพาน้าชายไปซื้อยาบ้าที่ปฐุมธานี
แต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาขี่รถไล่ตาม
ก็เนี่ยฮะขับรถหนีไปเรื่อย จนหนีขึ้นสะพานต่างระดับ
สะพานมาเนี่ยคนร้ายบอกไม่เห็นตำรวจแล้ว คิดว่าตำรวจคงไม่ได้ตามมาแล้ว
ก็เลยขับกลับบ้านนี่ฮะคือคนร้ายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ชนตำรวจนะครับ
แต่ก็นี่แหละฮะคือตำรวจสองนายที่ท่านตามไปเนี่ย
ไปตกสะพานต่างระดับ
ก็เจอรถต้องสงสัยนะครับคือรถยนต์คันนี้แล้วก็เรียกให้หยุดตรวจ
แต่รถก็ไม่หยุดตรวจหัน ตีหันหัวกลับ
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจเราก็ตั้งใจผู้ผู้ตรวจไปด้วยนะครับ
อย่างที่เห็นว่าเราก็สามารถเราก็สกัดอย่างต่อเนื่องแต่รถ
วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับวิ่งไปบนเส้นทาง ทางข้ามแยกนะครับทางเป็นสะพานทางโค้ง
ก็มีการยิงสกัดกันจนล้อยางเสียหายแตกนะครับ
ในที่เกิดเหตุแต่รถก็ยังวิ่งต่อไป

บนสะพานเนี่ยมีการชนรถสายตรวจจนล่วงหล่นลงมาหรือเปล่า
หรือว่าอะไรยังไงกันแน่นะครับแต่ตอนนี้ต้องตาม
น้าชายของนายสมบัติที่มาด้วยกันอีกคนนึงส่วนนายสมบัติ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาก็คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ขับรถประมาทหวาดเสียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาครอบครองยาเสพติดก็คือยาบ้านะครับ ค่ะ
ดูสิคะแก๊งยาเสพติดทำให้สูญเสียตำรวจเนอะ
ที่เขาไปไล่ล่าจับกลุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะ